เขาโพสต์เอาไว้มีทั้งภาพแล้วก็โพสต์เรื่องราวว่า
มีคุณครูผู้ชายคนหนึ่งสอนอยู่โรงเรียนหญิงล้วน
แล้วก็เป็นโรงเรียนชื่อดังในพื้นที่กรุงเทพด้วยนะคะ
ครูคนนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมชอบลวนลามเด็กนักเรียนหญิง
ล่วงละเมิดเด็กนักเรียนหญิงไม่ถึงขั้นข่มขืน
แต่ว่าบางทีมีกอดมีโอบมีหอมมีจับก้นมีแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะ
ปรากฏว่าพอคนมาเห็นเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
แล้วก็มีอดีตนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่ก็มาโพสต์ว่าเออหนูก็เคยโดน
คนนั้นก็เคยโดนคือโดนกันหลายคนเลย

ใช่ค่ะเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ก็มีภาพแล้วก็มีข้อความว่าเด็กหลายคนโดนกันมาหลายครั้ง
แล้วก็โดนแอบอัดวีดีโอเอาไว้เพื่อข่มขู่เด็กด้วย
เด็กบางคนถูกลากไปฟัดไปหอมดื้อ
นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปี
ในรุ่นเรามีใครเคยโดนบ้างไหม
ถ้าใครเคยโดนหรือรู้จักใครที่เคยโดน
อยากให้ออกมารวมพลังกันไม่ต้องเปิดหน้าก็ได้

แต่ถ้าแค่โดนจับมือลูบตัวหอมแก้มพูดลวนลาม
ก็ถือว่าเป็นเจตนาล่วงละเมิดทางเพศแล้ว

แล้วก็มีรูปภาพอย่างที่เห็นเท่านั้นแหละค่ะ
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
แล้วก็อย่างที่บอกมีอดีตนักเรียนหญิงของโรงเรียนแห่งนี้
หลายคนมาแชร์ประสบการณ์บอกว่าอ๋อเคยโดนเหมือนกัน
ครูคนนี้แหละครูคนเดียวกันเลย
หนูก็เคยโดนดิฉันก็เคยโดนแบบนี้ ค่ะ
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้นะคะ
คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปคุยกับอดีตนักเรียนที่เรียนโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ให้ข้อมูลกับคุณสุดปรีดาแบบนี้นะเรื่องของเธอเนี่ยเกิดขึ้นสองปีก่อน
ตอนนั้นเธอเป็นนักเรียนในชมรมฟิตเนส ครูคนนี้เป็นครูสอนพละศึกษาค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาชมรมด้วย เวลาเรียนครูก็ชอบมาจับตามตัวตามร่างกายอย่างประชิดตัว
ซึ่งครูพละคนอื่นเขาไม่ทำกันอะ ต่อให้เป็นครูพละก็ไม่จำเป็นต้องจับตัวนักเรียนหญิงใช่ไหม เนี่ย
บอกว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเข้าใจว่าครูคนนี้เป็นชายรักชาย
เป็นคนรักเพศเดียวกันเพราะดูจากภายนอกดูไม่เหมือนผู้ชายแมนสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ
พละคนนี้ถึงเนื้อถึงตัวบ่อยมากก็เริ่มรู้สึกไม่ดี
หนักสุดก็คือจับก้นเธอนี่เธอบอกตอนแรกไม่ได้คิดจะมาพูดอะไรแบบนี้หรอกนะ
แต่พอเห็นโพสต์เมื่อวานได้คุยกับเพื่อนได้คุยกับรุ่นน้อง
ก็เลยรู้ว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่ถูกครูคนนี้ล่วงเกิน
ยังมีอีกหลายคนบางคนถูกหอมแก้มก็มี
แบบนี้เธอก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเปิดเผย
เพราะไม่อยากจะให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อครูพระคนนี้อีกค่ะ
ใกล้ๆอวัยวะที่แบบเป็นของผู้หญิงอะค่ะโดนจับก้นแล้วก็จับเอว

ก็โดนจับแบบเกือบหน้าอกอะค่ะล้วงมาตรงนี้
แล้วก็เห็นบางคนก็โดนแบบหอมแก้มแบบรุ่นน้องอะค่ะ

ก็เห็นรุ่นน้องโดนมันมากเกินไปค่ะ

ถ้าเขาบริสุทธิ์ใจก็ให้เขาออกมาดีกว่า
แต่นี่เขาหลบหลบไปเลยปิดเฟสหนีทุกคน
เขาไม่ออกมาพูดอะไรเลยก็เท่ากับว่าเขายอมรับว่าตรงนั้นคือเขาทำจริงๆ
ม นี่แค่คนนึงนะคะมีอีกนะคะ
นักข่าวของเราไปคุยกับอดีตนักเรียนหญิงอีกคนนึง
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ยโชคดีที่ไม่โดนอะไรเยอะ
ไม่ถึงขั้นครูพระคนนี้มาประชิดตัวนะคะ
ไม่เหมือนกับเพื่อนหรือว่ารุ่นน้องคนอื่น
แต่ของเธอโดนในลักษณะที่ส่งข้อความ
ล่าสุดเนี่ยครูพระผู้ชายคนนี้
ส่งข้อความไปหาเธอเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ของเธอแต่ครูพระผู้ชายคนนี้ทักมานะทักมาส่วนตัวประมาณว่าชอบชุดว่ายน้ำที่ใส่จังเลยเนี่ยน่ารักนะ
มีหนุ่มมาจีบเยอะไหม ช่วงเวลาตอนเที่ยงคืนกว่าอะไรแบบนี้
คือพฤติการมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมนะคะ
จริงแล้วเธอก็บอกปกติครูคนนี้ไม่เห็นเคยคุยกับเธอมาก่อนเลย
พอเธอโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำอะทักเข้ามาคุยมาซะงั้น
บอกว่าตอนแรกเธอไม่ได้สนใจอะไร
แต่ครูก็ไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนี้กับนักเรียนอยู่ดี
โดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วนนะคะมันไม่สมควรนะคะ
ตอนแรกหนูก็ไม่อยากจะพูดนะคะเพราะว่าหนูก็กลัวผลกระทบต่อตัวหนู
แต่ว่าที่หนูพูดเพราะว่าหนูว่าไม่อยากให้รุ่นน้องของโรงเรียนของหนูเนี่ย
จะกลายเป็นเหยื่ออย่างนี้ต่อไปเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาพูดพูดกันต่อมาว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดมาหลายสิบปีแล้วแต่แก้ไม่ได้สักที
ก็เลยอยากที่จะเอาหลักฐานตรงนี้ออกมาช่วยน้องเขาว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวนะ
อย่างนี้คือโดนกันมาหลายคนค่ะยิ่งยิ่งเขาเป็นครูผู้ชายด้วยแล้ว
หนูว่าไม่สมควรเลยอะค่ะแล้วโรงเรียนหนูก็เป็นโรงเรียนสตรี
แล้วยิ่งมาเจอเหตุการณ์นี้หนูว่ามันไม่สมควรเลยล่ะค่ะ
หนูอยากจะบอกอาจารย์เขาว่าถ้าอาจารย์เขาไม่ทำอย่างนี้
หนูก็ยังจะนับถืออาจารย์เขาอยู่นะคะเพราะว่าอาจารย์เขาเป็นอาจารย์ที่สอนดีคนนึงเลย
แต่ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะทำให้หนูไม่สามารถที่จะนับถือได้อะค่ะ
มันทำให้ ไม่มีความเชื่อใจอีกแล้วค่ะกับเรื่องพวกนี้ อืมเนี่ย
ค่ะคุณสุดปรีดามหายศก็พยายามที่จะสอบถามข้อมูลให้ครบถ้วน
อันนี้เป็นชุดข้อมูลที่ออกมาจากฝ่ายนักเรียนแล้วก็อดีตนักเรียนโรงเรียนแห่งนี้
เราในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏ
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ก็เลยพยายามที่จะติดต่อไปยังครูคนที่ถูกกล่าวหา
แต่ปรากฏว่าตลอดทั้งวันนะคะพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่สามารถติดต่อได้
ในที่สุดนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็ได้รับเอกสารบันทึกข้อความ
เป็นลายลักษณอักษรฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นการเขียนด้วยลายมือของครูคนดังกล่าวนะคะ
แล้วก็ลงวันที่ด้วย สิบห้า มีนาคม สองพัน
ได้มีการชี้แจงกรณีที่ถูกกล่าวหาบอกว่า
กรณีที่จุดเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งไม่เป็นความจริง
ไม่มีการฉุดขึ้นรถเพื่อไปกระทำอนาจารย์อย่างที่ถูกกล่าวหา
เหตุการณ์ดังกล่าวมีครูคนหนึ่งซึ่งมีความขัดแย้งส่วนตัวกับตัวเองเนี่ยเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
เนื่องจากครูคนที่ถูกกล่าวหาระบุว่าตัวเองเนี่ยไปค้ำประกันเงินกู้ธนาคารให้กับครูคนที่เป็นคู่อริกันขัดแย้งกันเนี่ยนะคะ
แต่ครูคนดังกล่าวกลับไม่ยอมผ่อนชำระธนาคาร
ก็เลยทำให้ตัวเขาซึ่งอยู่ในฐานะผู้ค้ำประกันเงินกู้ถูกฟ้องร้อง
พอไปต่อว่าครูคนดังกล่าวก็เลยกลายเป็นปมประเด็นขัดแย้งกัน
ทีนี้เนี่ยครูคู่อริเนี่ยก็เลยไปหลอกใช้เด็กนักเรียนเป็นเครื่องมือ
เพื่อทำลายชื่อเสียงของเขาผ่านโลกออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียที่เป็นประเด็นอยู่
วันเกิดเหตุครูคนดังกล่าวค่ะได้สั่งให้เด็กนักเรียนส่งรูปกางเกงขาสั้นมาให้ตนเอง
แล้วก็หลอกให้ไปหาซึ่งตอนนั้นเนี่ยครูคนที่ถูกกล่าวหาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไปนะ
แต่ครูคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยบิดเบือนข้อมูลผ่านสื่อบอกว่า
ครูคนที่ถูกกล่าวหาลากน้องมหนึ่งไปข่มขืนในรถ
พร้อมทั้งยังร่วมมือกับเพื่อนสนิทให้ข่าวร้ายทำลายชื่อเสียง
ทั้งที่เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เป็นความจริงเลย
อันนี้เป็นชุดข้อมูลของครูที่เขาถูกกล่าวหาเขาออกมาบอกแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่าส่วนภาพหลุดกับหญิงสาว
อันนี้เนี่ยชี้แจงบอกว่าเป็นแฟนสาวคบหากัน
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็รับรู้แล้วก็เป็นภาพเก่าในอดีตเมื่อสิบกว่าปีแล้ว
แต่มีคนนะคะนำมาตัดต่อเชื่อมโยงให้เห็นว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์เดียวกันกับกรณีนักเรียนชั้นม หนึ่ง
ทำให้ตัวเองเนี่ยก็เสื่อมเสียชื่อเสียงได้รับความอับอายเสียหายและถูกสังคมก็ตัดสินไปแล้วเป็นจำเลยของสังคมด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นอยากขอความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้นำตัวบุคคลที่อยู่เบื้องหลังมาลงโทษ
เบื้องต้นตนเองได้แจ้งความกับตำรวจเพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องแล้ว
ในข้อความยังระบุด้วยนะคะว่าการทำบันทึกชี้แจงครั้งนี้
มีคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนพร้อมด้วยนักเรียนชั้นมหนึ่ง
คุณแม่แล้วก็คุณน้าของนักเรียนมาพูดคุยถึงเหตุการณ์รายละเอียดที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะร่างออกมาเป็นบันทึกแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ครูคนที่ถูกกล่าวหายังแฉกลับด้วยนะคะ
ว่าครูคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยได้ทำพฤติกรรมพฤติการแบบนี้เนี่ย
แล้วก็ไปกล่าวหาครูบุคคลอื่นในโรงเรียนแบบนี้มาหลายครั้งแล้วตนเองไม่ใช่เหยื่อคนแรกนะ
ค่ะก็สรุปว่าครูพระผู้ชายคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ค่ะบอกว่าตัวเองถูกกลั่นแกล้งโดยครูอีกคนนึงใช่
ซึ่งครูที่มากลั่นแกล้งเนี่ยก็เคยแกล้งครูคนอื่นในโรงเรียนนี้แล้วเหมือนกัน
แต่ว่าในมุมของน้องนักเรียนหญิงหรือว่าอดีตนักเรียนหญิงที่เรียนอยู่โรงเรียนแห่งนี้
หลายคนก็ให้ข้อมูลที่ตรงกันว่าเคยถูกลวนลาม
ซึ่งการลวนลามมันมีหลายรูปแบบอะค่ะลวนลามด้วยสายตาการมอง
ลวนลามด้วยวาจาหรือว่าการส่งข้อความอันนี้มันเข้าข่ายการลวนลามทั้งสิ้น
ซึ่งน้องบางคนบอกว่าถึงขั้นโดนจับก้นแบบนี้ค่ะทีเนี้ยทางสมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียนนี้นะคะ
บอกว่าได้มีการประชุมด่วนร่วมกันแล้วนะคะวันนี้ประชุมแล้ว
ประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาแล้วเดี๋ยวรายละเอียดรอทางโรงเรียนออกมาชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ